ที่ไม่ธรรมดาเป็นเรื่องที่เรียกว่าสร้างทั้งแรงบันดาลใจ
เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ให้ความรู้นะคะ

ที่พิพิธภัณฑ์ปากลัดจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

เคยไปค่ะเขาจะมีจักรยานให้ปั่นมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่า
มีที่เที่ยวให้เยอะให้ชมกันมากมาย
แต่ว่าที่ที่เราจะพาไปนี่นะคะคือพิพิธภัณฑ์ปากัดไทยค่ะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นที่ที่ช่วยอนุรักษ์
ให้ความรู้เรื่องปลากัดแล้วเนี่ยนะคะ
ที่นี่ค่ะก็ยังสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรม

ใครอยากรู้ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ

ตั้งอยู่บนพื้นที่อันได้ชื่อว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพ
ซึ่งนิตยสารไทม์ยกย่องว่าพื้นที่ตรงนี้
เป็นปอดกลางเมืองที่ดีที่สุดในเอเชีย
ใครที่มาเดินชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
สามารถสูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มปอด
และยังเป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ในรูปแบบศูนย์การเรียนรู้ที่มีชีวิต
พิพิธภัณฑ์ประกาศไทยแห่งนี้มีสี่ส่วนหลักๆ
เส้นทางธรรมชาติจะมีนิทัศกาลอยู่ริมข้างทางเดินเข้าสวน
บรรยากาศร่มรื่นตลอดทาง
หอโลกหอธรรม เป็นสถาปัตยกรรมเรือนไทยประยุกต์
ซึ่งประดิษฐานบุรพกษัตริย์ไทยสองพระองค์
และยังใช้จัดแสดงพันธุ์ปลาแม่น้ำเจ้าพญาอื่นๆให้ได้ชม

กล้าในที่นี้ก็คือนักวิทยาศาสตร์เอกของโลก
ที่กล้าที่จะทดลองและค้นพบอะไรใหม่ๆ
ทำให้โลกใบนี้พัฒนาไปอีกขั้น
และไฮไลท์ของคนที่ชื่นชอบประกาศก็คือบ้านรักรู้
ห้องฉายวิดีโอเพื่อให้ผู้เข้าชมได้รับความรู้พื้นฐาน
เล่าเกี่ยวกับชีววิทยาของปลากัด
และใต้ถุนบ้านรักรู้ก็เป็นส่วนจัดแสดงประกาศสวยงาม
ที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์แล้ว

เป็นความตั้งใจของคณะเรา
ก็อยากจะทำอะไรที่มันเป็นองค์ความรู้

รับว่านี่เป็นเรื่องของประเทศไทย

ปลากัดมันมีเสน่ห์ นะดูเวลา ที่เขาพลิกตัวหรือว่ายน้ำเนี่ยนะฮะ มันก็จะเกิดเป็นรูปลักษณ์ เป็นไอคอนต่างๆ
ทำให้คนเนี่ยเห็นว่าเออ มันฉวัดเฉวียนมันสวย
มีองค์กรห้างร้านที่เขาสนใจที่จะทำธุรกรรมทางด้านนี้ให้เป็นกิจลักษณะ
เขามีสีสันมีท่วงท่าของเขาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันมีการดีไซน์นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ย
มันก็อาจจะได้ผลิตภัณฑ์อะไรที่เราคาดไม่ถึง
นี่ต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติชอบปลากรัด

พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งทรงคุณค่าของคนรุ่นหลัง
ใครอยากจะไปเที่ยวพักผ่อนไปศึกษาไปได้เลยนะคะ
ที่พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยบ้านสวนปันธารานั่นเองนะคะ
การเรียนรู้ที่มีชีวิตนี้เปิดบริการตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะนอกจากเราจะได้ท่องเที่ยวเพิ่มพลังเติมความ
สุขแล้วก็ยังช่วยอนุรักษ์ปลากัดไทย